งั้นตัดเหลือครึ่งหนึ่งจากสี่เหลือสองเมตร
สองเมตรที่ผมพูดถึงตัวเงินตัวทองครับ

ตัวเงินตัวทองแล้วทำไมมาดูรถตรงนี้มาดูห้องเครื่องทำไม
หลบมันซ่อนเข้าไปในห้องเครื่องตรงนี้

เรื่องของเรื่องมันหลบเข้าไปในรถคันนี้ครับ
เจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้เหตุมันเกิดอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะในการที่จะหาว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
พยายามดึงหางก็แล้วดึงหัวก็แล้ว ไม่ออกนี่มันอยู่ตรงซุ้มล้อแล้ว อืม โอ้
ดึงก็ไม่ออกเขากลัวจะดึงหัวอีกคนดึงหางเดี๋ยวเดี๋ยวมันตัวขาดขึ้นมาไม่ได้
แล้วอย่างนี้คุณผู้ชมฮะสักพักหนึ่งมันเหมือนกับว่ามันหาจังหวะหนีมาได้
ได้จับหัวได้แล้วเห็นไหม สักพักมันหนีได้มันหนีออกมาจากรถหนียังไงไปดูกันฮะ อืม
หลุดหลุดหลุดหลุดหลุดแล้ววิ่งฝั่งนู้นแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับกลับบ้าน

ไม่รู้เหมือนกันแต่สุดท้ายในเมื่อออกมาแล้ว

มันหนีเข้าไปในบ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับสาม
อยู่ที่ตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นแหละ
ไหนก็จับได้แล้วเอามาวัดหน่อยซิความยาวสักเท่าไหร่

อืม ยังไง
ยังไงสิ เมตรยี่สิบเกือบเกือบสักใกล้เคียงกับสองเมตรอยู่เหมือนกันนะ อะ ยี่สิบ
เจ้าของรถเขาบอกว่าเฮ้ยพี่
พี่นักข่าวพี่ กู้ภัย มาดูรถผมใกล้ๆเลยไม่แน่เหมือนกัน ค่ะ เออ
ตัวเงินตัวทองมันมาแล้วมันมุ่งมาที่รถผม
รู้ดีดูตลอดข่าวบ่อยไม่ได้สนใจที่กลกลหรอก อืมสนใจพระนครศรีอยุธยานี่แหละ เออหรือว่าสนใจบ้านเลขที่คะ อุ้ยคุณชี้ แล้วแต่แล้วแต่วิจารณญาณแล้วแต่จะเลือกสรรเพราะว่าถ้าให้โชคให้ลาภก็ดี โชคดีกันไปอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าไม่ให้โชคลาภอืม

ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดปุ๊บเราห้ามโทษตัวเองเลย อุ้ย มันจะทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้า ดิฉันเศร้ากับคุณเหมือนกันตอนนี้ ทำอะไรก็คือไม่
โทษตัวเองโทษคนอื่นก่อน ไม่ได้ เราต้องยึดมั่นถือมั่น และมีความเชื่อมั่นในตัว เองแล้วถ้าหากว่าผิดพลาดอะไรก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราคิดไป เอ่ออะไรที่มันพลาดปล่อยไป เพราะว่าเราเริ่มใหม่ได้ทุกงวดโอ้ยเหรอ